ค่ะเรื่องของโควิดสิบเก้าเรื่องสำคัญนะคะ
คุณผู้ชมอยู่กับเราเดี๋ยวเราจะมีรายละเอียดทั้งหมด
โดยเฉพาะเรื่องของวัคซีนเชื่อว่าหลายคนคงจะอยากรู้นะคะ
โดยเฉพาะเรื่องของการบริหารจัดการแล้วก็การกระจายวัคซีน
แต่ไปดูเหตุการณ์นี้ก่อนมีชาวบ้านเขาถ่ายคลิปเอาไว้
เมื่อวานนี้นะคะช่วงประมาณบ่ายสองโมงกว่า
ชาวบ้านเขาเห็นว่ามีรถตู้คันหนึ่งขนแรงงานต่างด้าว
แล้วก็กำลังจะออกนอกพื้นที่ที่เขาย้อยที่เพชรบุรี
ชาวบ้านเขาเห็นเขาตกใจเพราะว่ากลุ่มแรงงานต่างด้าวเนี่ย

มาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้าด้วย
ไปดูเหตุการณ์นี้กันค่ะ มันย้ายได้ที่ไหน
ย้ายจะออกไปได้ยังไง พื้นที่มันเป็นพื้นที่ฉุกเฉินนะ ออกไปเดี๋ยว

เขาเป็นหูเป็นตาให้บ้านเมืองเลยแหละอันนี้เพราะมันพื้นที่เขา

แล้วก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบให้แล้ว

รถตู้เนี่ยกำลังจะเคลื่อนย้ายแรงงานต่างด้าว
สองคนคือเป็นลักษณะของการหลบหนี

คือเหมือนกับช่วยขนกระเป๋ามาส่ง
คนขับรถตู้พอเห็นว่าชาวบ้านถ่ายคลิป

ก็เลยขับรถตู้หลบหนีออกไปเลยนะคะ
ตอนนี้แรงงานต่างด้าวทั้งสองคน
ถูกนำไปกักตัวที่หอพักแห่งหนึ่ง

ฟังเสียงในอำเภอเขาย้อยค่ะ จริงๆแล้วสี่คนเนี่ยสองคนน่ะ เป็นแรงงาน ชาวเมียนมานะคะอีกสองคนก็คือมาส่งมาส่งถือกระโปรงกระเป๋าอะไรให้ณขณะนี้เมื่อคืน
อีกรอบหนึ่งว่าตกลงเขายังอยู่ไหมที่หอพักนะคะ
กำนันก็แจ้งมาแล้วค่ะเมื่อตอนสองทุ่มครึ่ง
ให้ไปตรวจสอบก็ยังอยู่หอพักนะคะ
ก็ถ่ายพาสปงพาสปอร์ตเรียบร้อยแล้ว
เขาก็ยังอยู่ในพื้นที่ไม่ได้ออกพื้นที่

แต่เมื่อคืนนี้จุดสกัดนะคะก็เรียบร้อยแล้ว
วันนี้ก็น่าจะเข้มข้นมากยิ่งขึ้นนะคะ
คุณผู้ชมคะวันนี้มีรถพระราชทานเก็บตัวอย่างชีวนิรภัย
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ไปตรวจหาเชื้อ

ทั้งกลุ่มผู้ป่วยเข้าเกณฑ์สอบสวนโรค
และค้นหาในชุมชนในลักษณะของเชิงรุกนะคะ

ในกลุ่มพนักงานโรงงานและกลุ่มเสี่ยงกว่า สี่พัน คน
พบผู้ป่วยติดเชื้อสะสม หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ คน

คนต่างชาติ หนึ่งพันแปดสิบหก คน
ยังรอผลตรวจอีก สองพัน กว่าคนนะคะ
ทีนี้ค่ะพอพบผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าในพื้นที่อำเภอเขาย้อย
บุคลากรทางการแพทย์ก็ขอประชาสัมพันธ์หน่อยนะคะ

มันจะพอใช้ต่อจำนวนผู้ป่วยที่มีอยู่ปัจจุบัน
ถ้าผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้นจะยิ่งลำบาก
เบอร์โทรศัพท์ขึ้นให้หน้าจอตอนนี้เลยนะคะ
ขออนุญาตนะคะฝากประชาสัมพันธ์คุณผู้ชมท่านไหนที่สามารถบริจาคได้
เพื่อสนับสนุนการทำงานของบุคลากรทางการแพทย์
ที่อำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีค่ะ
เพราะว่าตรงนี้ก็เป็นคลัสเตอร์ใหม่ที่เกิดขึ้น
เพราะว่าคนทำงานก็มีหลักหมื่นเหมือนกัน
อีกหนึ่งจุดที่ต้องเฝ้าระวังเหมือนกันสำหรับสถานการณ์ในกรุงเทพ
ก็คือคลัสเตอร์แคมป์คนงานเกาะสร้างที่หลักสี่นะคะ

เนื่องจากหนึ่งจำนวนคนมีเยอะสอง
มันมีสายพันธุ์อินเดียที่ระบาดอยู่ในคลัสเตอร์นี้
นั่นคือหมายความว่ามีสิทธิ์ที่จะมันแพร่ระบาดออกไปเป็นวงกว้างได้เหมือนกันนะคะ
ตอนนี้เนี่ยเบื้องต้นสสิระเจนจาคะที่รับผิดชอบในพื้นที่บอกว่า
ขอเรียกร้องให้มีการสั่งล็อกดาวน์เจ็ดชุมชนโดยรอบแคมป์คนงานเกาะสร้างเลย
แล้วไปตรวจสอบด้วยบริษัทก่อสร้างที่เป็นเจ้าของพื้นที่
ที่เอาแรงงานเข้ามาเนี่ยคุณเอามาจากไหนคุณมีการตรวจสอบไหม
เป็นแรงงานถูกกฎหมายหรือเปล่า
เรื่องต้นคุณผู้ชมพาไปดูตัวเลขวันนี้ก่อนก็แล้วกันนะคะ
เชื่อว่าหลายคนก็ติดตามกันมาตั้งแต่เช้าแล้วแหละ
แต่ว่าขอสรุปให้ฟังอีกทีก็แล้วกันนะคะ
สถานการณ์ผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ยี่สิบสอง พฤษภาคม
นะคะวันนี้ยังคงอยู่ที่ สามพัน นะคะ สามพันห้าสิบสอง ราย เสียชีวิต ยี่สิบสี่ ศพค่ะ
เรื่องนี้ในแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโฆษกสบคบอกว่า
ผู้ป่วยในกรุงเทพเนี่ยแนวโน้มคือพุ่งสูงขึ้น
มันไม่ลดลงเลยแล้วมันยังพุ่งขึ้นด้วยไม่ทรงตัวด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นคือเรายังอยู่ในภาวะที่ยังไม่น่าไว้วางใจ
ไม่ว่าจะสายพันธุ์เก่าสายพันธุ์ใหม่อังกฤษอินเดียหรืออะไรก็ตาม

ตอนนี้เนี่ยคลัสเตอร์ที่ต้องมีการเฝ้าระวังในกรุงเทพเนี่ย
มีมากถึงยี่สิบแปดคลัสเตอร์แล้วนะคะ
ซึ่งในจำนวนนี้เป็นแคมป์คนงานเกาะสร้างหลายแคมป์

เป็นหน้าที่ของผู้ประกอบการที่ต้องรับผิดชอบ
กับคนงานเกาะสร้างที่นำเข้าประเทศมาค่ะ
ว่าจะต้องพาไปตรวจมีการตรวจเชิงลุกหรือมาตรการอะไรก็ได้นะคะ
เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้า
ส่วนนายศิราเจนจาคะสสกมพักพลังประชารัฐ
ซึ่งเป็นสอสอเจ้าของพื้นที่ที่พบการแพร่ระบาดสายพันธุ์อินเดีย

กรทมกับสวบคต้องประกาศล็อกดาวน์เจ็ดชุมชนรอบแคมป์งานได้แล้ว
เพื่อควบคุมการแพร่ระบาดไม่ให้ขยายไปวงกว้างกว่านี้
ชุมชนที่ว่ามีชุมชนอยู่แล้วรวย

ชุมชนแฟลต์ตำรวจส่วนกลางทุ่งสองห้อง

แต่นายศิราบอกว่าไม่ใช่สั่งล็อกดาวน์
แล้วก็ปล่อยให้เขาอดตายอยู่แบบนั้นนะ
ล็อกดาวน์แล้วก็ต้องมีมาตรการเยียวยา

อันนี้ก็ทำหน้าที่สอสอในพื้นที่

ที่สำคัญเลยคือรัฐบาลและสบค.

เจ้าของแคมป์เกาะสร้างหลักสี่เนี่ยมีการลักลอบใช้แรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายหรือเปล่า
เพราะตอนแรกคุณบอกว่าสายพันธุ์อินเดียเจอก็จริงแต่เจอคนไทยที่เดินทางกลับจากปากีสถาน
แล้วก็เจออยู่ในสถานกักกันของรัฐไงแล้วอยู่อยู่มาโผล่ที่หลักสี่ได้ยังไง
คนที่ มีเงินหรือว่าเป็นคนที่เป็นเจ้าของบริษัทเอกชนรายใหญ่ต่างนานาเนี่ย
ถ้ามีการกระทำความผิดเนี่ยต้องดำเนินคดีนะไม่ว่าจะเป็นทางแพ่งหรือว่าอาญา
และถ้าพบว่ามีการปกปิดข้อมูลเนี่ยอันนี้ก็ถือเป็นความผิด
บริษัทจะใหญ่เหนือกว่าประชาชนทั่วไปไม่ได้นี่คือสิ่งที่สสศิระพูดนะคะ
แล้วก็บอกด้วยว่าเดี๋ยวจะเอาเรื่องนี้เข้าขอความเห็นในที่ประชุมคณะกรรมธิการกฎหมายตรวจสอบหาความจริงต่อไป
แล้วก็คุณผู้ชมอันนี้ดิฉันย้ำว่าเป็นคำพูดที่สสศิระ ฝากไปถึงเจ้าของบริษัทก่อสร้างดิฉันไม่ได้พูดเอง
สสิระบอกว่าอย่าทำเป็นแกล้งตายต้องออกมาแสดงความรับผิดชอบทางใดทางหนึ่งจากการกระทำที่ไร้ความรับผิดชอบนี้
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะไปดูบรรยากาศที่แคมป์คนงานอิตาเลียนไทยหลักสี่นะคะผู้อำนวยการเขตหลักสี่นายสมบัติกนกทิพย์วันพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็มีล่ามด้วยนะคะไปตรวจสอบภายในแคมป์

ไปสอบถามสิ่งที่อยากให้ช่วยเหลือนอกจากอาหาร

สมบัติบอกว่าผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าที่เหลืออยู่ในแคมป

ว่าจะส่งตัวไปรักษาได้จนครบวันนี้
ส่วนผู้ที่มีความเสี่ยงสูง ห้าร้อย กว่าราย

เพื่อให้ยอดผู้ติดเชื้อทั้งหมดมันชัดเจน
ว่าตกลงแล้วติดเชื้อกี่คนกันแน่
ส่วนความกังวลของประชาชนเจ็ดชุมชนรอบแคมป์
ก็ขอความร่วมมือนะคะให้ไปตรวจหาเชื้อ
ศูนย์ราชการที่สำนักงานเขตตั้งจุดเอาไว้
แต่หลังจากนี้ค่ะต้องหารือกันต่อ
ว่าจะเอายังไงกันดีจะดำเนินการยังไงกันดี
แต่คงไม่ถึงขั้นที่ต้องตั้งโรงพยาบาลสนาม
เพราะว่าได้มีการย้ายผู้ป่วยไปรักษาตัวเรียบร้อยแล้ว